แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน
ใจฉันก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้
ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล
ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน
ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ

เผลอใจให้เธอเกินกัน
ขอบคุณเวลานำพาเราใกล้ชิดกัน
จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน
เพียงก้าวห่างกัน

ขาดเธอไม่ได้
หัวใจขอสารภาพ
โทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ
อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล
ขอร้องอย่าทำร้ายใจ
ด้วยการหนีไป ห่างกัน
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา
หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น
เจ็บจนเหลืออดก็โกรธได้แต่อย่านาน
เพราะใจที่ทรมานคอยนานจะผ่านสิ้นลม
ขาดเธอไม่ได้
วใจขอสารภาพ
โทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ
อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล
ขอร้องอย่าทำร้ายใจ
ด้วยการหนีไป ห่างกัน
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา
หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน
เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านาน
เพราะใจที่ทรมาน
คอยนานจะผ่านสิ้นลม